นี่ข่าวนี้ดิฉันจำได้ว่าเคยเล่าแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านซับเปิบที่เพชร
เสื้อแดงแบบนี้เพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ผีแม่ม่าย ทีนี้คุณผู้ชมพอเรานำเสนอ ครับ
ข่าวไปคุณสืบสกุลอาทิตย์ที่แล้วพระมรณภาพคากุฏิอีก
ชาวบ้านเขาไม่สบายใจแล้วค่ะว่าจะทำยังไงดี
แล้วก็อยากปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไป
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งชาวบ้านหมู่สามที่ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งที่เพชรชบูรณ์เนี่ยนะคะ
เขาก็ทำบุญกันที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์
อย่างที่บอกค่ะเราเคยรายงานข่าวนี้ไปว่ามีคนเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ
พอชาวบ้านเอาเสือดงเสื้อแดงมาแขวนอยู่ที่ข้างหน้าบ้านแล้ว
แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านเขาไปพึ่งร่างทรงปู่ฤษีร่างทรงเขาบอกแบบนี้
บอกว่าเกิดมาจากสาเหตุที่มีการลงอัคระที่เมนของวัดครับ
แล้วก็มีดวงวิญญาณเนี่ยนะถูกกักเอาไว้มีคนใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาเนี่ย
เรียกมา แล้วไม่ยอมเลี้ยงดู ทีนี้ดวงวิญญาณที่ถูกเรียกมาอ่าฮะ ครับ
ก็เกิดความหิวโหยสิคะแล้วถ้าเกิดจังหวะนั้นน่ะนะ
ใครประจวบเหมาะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงดวงตกดวงถึงคาดก็
ก็เลยเสียชีวิตร่างทรงเขาแนะนำแบบนี้
ว่าจะต้องเอาน้ำมนต์จากใบเสมามาประพรมพื้นที่
อย่างตรงที่เมนที่บอกว่ามีการลงอัคระที่เมนไว้
ต้องมาประพรมเป็นการล้างความอาถรรพ์นี่นี่โอ้นี่เป็นการฉีดน้ำมนต์เลยนะคะคุณ
โอ้โหฉี่ขึ้นไปเนอะยอดเสาเลยนะฮะยอดปล่องเลยนะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาทำพิธีไปแล้วสองครั้งนะทำไปวันที่สามสิบธันวาคมปลายปีที่แล้ว
กับสองมกราคมก็มีการทำบุญที่ศาลพ่อปู่
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับที่ยังวนเวียนอยู่แถววัดนี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้วก็มีพระหนุ่มมรณภาพอยู่ในกุฏินั่นแหละ
ชาวบ้านเขาเริ่มหวาดหวั่นเขาเริ่มไม่สบายใจแล้วค่ะ
ทีนี้เมื่อวันเสาร์ก็เลยมีการนิมนต์พระอธิการสามารถจันทสาโร
ท่านเจ้าอาวาสวัดใหม่ถ้ำแก้วเจ้าคณะตำบลชนแดนเขตสองเนี่ยนะ
ให้ท่านเนี่ยมาช่วยทำพิธีหน่อยทำบุญใหญ่หมู่บ้านอีกรอบนึง
อันนี้เท่ากับว่าเป็นรอบที่สามแล้วนะคะเอาหัวหมูเอาไก่ต้มอาหารคาวหวานผลไม้
นิมนต์พระมายี่สิบเก้ารูป
ทำพิธีตามหลักพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลให้ชาวบ้านสบายใจ
แล้วก็มีการบวงสวงวางศิลาเริกสร้างหอระคัง
ที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์ได้ปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดี

การทำบุญเนี่ยก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วก็พวกพูดผีต่างที่อยู่ในวัดด้วย
จากการพูดคุยกับมรรคนายกวัดเนี่ยนะคะนายชวีเนี่ยบอกว่า
หลังจากทำบุญใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เชื่อว่าจะทำให้สิ่งที่เลวร้ายหมดไป
ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจจะได้มีความสุขกัน

เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัมภเวษี
เปรตวิญญาณที่เร่ร่อนรวมถึงอสุรกาย
ชาวบ้านจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายด้วยนะคะ